เว็บพนันผิดกฎหมายไหม ผิด อ่าผิดสิ

แยกออกสามัญสำนึก เลย มีคนไม่รู้ด้วย

แต่ไม่รู้ว่าที่มันไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน

คือเป็นคนดังในสังคมออนไลน์

ทาแมชชีน

นางสาวจิระนันเหลือปูแฟนของปอนเขา
นางสาวปภาวีหรือว่าออยลอยจูบ
แล้วก็นายกิจสดาเป็นผู้จัดการของนางแบบสาว
เชอรี่สามโคกถูกตำรวจกองบัญชาการ
สืบสวนสอบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าสอทนะครับมามารับทราบข้อเก่าหาตำรวจบอก
นะครับความผิดตามมาตราสิบสองของพรบการพนัน
โฆษณาหรือชักชวนให้คนมาเล่น
หลังจากช่องทางสื่อสารส่วนตัวของนะครับทั้งสี่คนนี้
แฮสแท็กแอดไปที่เว็บการพนันหลายแห่งเลย
นะครับแล้วก็โพสต์นะฮะนี่แหละครับยังเปิดเป็นสาธารณะด้วย
โอ้โหปอนไทม์แมชชีนปอนเจ้าของเพลงไทม์แมชชีน
ยอมรับว่าโหพี่ ผมยอมรับตรงเลยนะ
ผมก็อยากได้เงินเลยพี่นะครับผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
แต่แค่ว่ามันได้เงินง่ายเขาเลยรับไป ก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าตำรวจจะตรวจสอบได้ ไม่ได้คิดเรื่องนี้ไม่คิดจะเรื่องเงินเนี่ย เอาแต่ ตัว พี่บอลเขาเขาเรียกกัน
อย่าหวังแต่เรื่องเงินเนี่ยเพราะบางที

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะครับให้ทั้งสี่คนรับทราบนะครับ
แล้วก็จะนำส่งสารนะครับดำเนินคดีกันต่อไป
สำหรับคดีนี้คุณผู้ชมใครไม่รู้มารู้ซะ
มารู้ถึงโทษมันซะผมก็เห็นเยอะนะ
บางทีผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็มีแอดเว็บการพนัน
หรือบางคนเป็นคนดังเกี่ยวกับด้านกีฬาอย่างนี้
แหละครับต้องระวังคดีนี้มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปี
แล้วก็ปรับไม่เกิน สองพัน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ